แต่มันเป็นเรื่องที่เราลืมกันไปแล้ว

สำนักงานไหนที่ไม่ได้มีโต๊ะประจำตัว

เชื้อโรคที่อยู่ในคีย์บอร์ดเนี่ยติดอันดับต้นๆนะฮะของแหล่งที่รวบรวมเชื้อ นี่แหละครับเมื่อวานคุณหมอทวีสินนะครับวิษณุโยธินโฆษกสบคนะครับก็แถลงนะฮะผลการสอบสวนโรคของบุคลากรทางการแพทย์เจ็ดคน ค่ะ

นะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คือทั้งเจ็ดคนเนี่ยคุณผู้ชมครับ เขาทำงานในสถานกักกันทางเลือก

คือ ต้องอยู่เฝ้ากัน นะฮะ ที่ แบบนี้อยู่ เฝ้า กันก็กิน ข้าว ด้วยกันมุกดาหารไปถึง นครพนมเรา ลง มุกดาหารต่อ มาที่อำนาจเจริญ นะครับ
ต่อเวรกันก็มีการพูดคุยกันไป
คือดูแลรักษาความสะอาดดีเยี่ยมล่ะผมว่านะครับ
ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมจากการตรวจสอบในพื้นที่พบว่า
เชื้อโควิดสิบเก้านะครับติดอยู่ที่ลูกบิดฮะ ติดอยู่ที่ลูกบิดประตู
ซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีใครนึกถึงมาก่อน
แต่เป็นจุดล่อแหลมครับต่อการแพร่กระจายเชื้อ
เพราะว่าเป็นจุดสัมผัสร่วมของทุกคน
คือปกติแล้วพวกลูกบิดประตูและพื้นผิวสัมผัสต่างเนี่ยนะฮะ
ต้องทำความสะอาดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับรู้ๆกันโดยทั่วไป
แต่ไม่น่าเชื่อว่านี่คือในสถานกักกันทางเลือก
ที่จะหลุดรอดการฆ่าเชื้อทำความสะอาด
เป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปได้
ฉะนั้นคุณหมอทวีสินนะฮะกำชับเลยสถานที่ต่างๆนะครับ
เอาใจใส่ลูกบิดของท่านหน่อยลูกบิดประตูเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่กักตัวร้านค้าสถานประกอบการต่าง
ทั้งโรงแรมห้างสรรพสินค้า
ต้องให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดนะครับ
จุดที่มีการใช้มือสัมผัสร่วมกันบ่อยลูกบิดประตู
ด้ามไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรแบบนี้
คือเราต้องละเอียดให้เท่าตอนที่มันเกิดวิกฤตนะครับ
ทั้งนี้นะครับตามคำแนะนำการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
มีคำแนะนำเกี่ยวกับการเปิดประตู

มันมีคลิปออกมาแล้วใช้หลังดันประตูบ้าง
ใช้ข้อศอกดันประตูบ้างหรืออะไรแบบนี้
แต่ตรงที่ลูกบิดนะครับ
ผมว่าถ้าไม่ได้เอาถือกระดาษมาด้วย
หรือว่ามีอะไรที่มันสัมผัสแทนมือเรานะ

ล้างมือไงทำอะไรเสร็จก็ตาม
ฟองไม่ได้ทำปฏิกิริยาทำความสะอาดมือสักหน่อยนะครับ
ฆ่าเชื้อโรคนะครับจะได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า
ปีใหม่นี้จะได้สนุกสนานด้วยกันครับ ครับ